หนึ่งเขาก็ตามหากันทั่วโลกโซเชียลเหมือนกัน
กรณีรถตู้ค่ะที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไป
ที่เขาไปมีเรื่องกับมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่ก่อนจะขึ้นทางด่วน
แต่ท้ายที่สุดรถตู้ก็ขับไปแล้วก็จ่ายด่านทางด่วนนะ
ถึงแม้มอเตอร์ไซค์จะตะโกนบอกว่าพี่มันชนแล้วหนีก็ตาม

ค่ะโดนรถตู้เนี่ยขับแบบเหยียบแล้วก็ลากไปแบบนี้คุณผู้ชม

ใช่ค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เป็นอะไร

ไอ้ที่ลากไปแล้วเห็นประกายไฟอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
พอออกจากด่าน ไปสักพักนึงเขาก็ เบี่ยงขวา சொல்லடி, சொல்லடி.

คลิปนี้เนี่ยรถตู้ทะเบียนฮนคูกลอลิง

ป้ายสีฟ้าเป็นรถส่วนบุคคล

เพราะว่าเห็นเลขทะเบียนชัดเจนเหลือเกินคุณผู้ชม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่ม
ของวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุนะคะ
คนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์คือนายสุกลเครือเสน
ก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สนมักกษัน

คนที่ใครก็ตามหาบอกว่าอยากดูหน้าจังเลย
ทำไมชนขนาดนี้แล้วยังขับหนีไปก็คือคนขับรถตู้

เมื่อวานไปมอบตัวกับตำรวจสนมักกษันแล้วนะคะ
ตำรวจก็เรียกนายสุกลที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค
คู่กรณีมาสอบสวนเพิ่มเติมด้วยคนนี้ค่ะ
ที่มีหนวดมีเคราวเนี่ยคือคนขับรถตู้ ครับ
นายอำนาจคนขับรถตู้ก็สารภาพนะคะ
บอกว่าผมเป็นคนขับรถตู้คันนั้นจริง
แต่ผมไม่ได้จะขับหลบหนีนะ
ที่ผมรีบขับไปเนี่ยเพราะผมกลัว
กลัวว่าทั้งนายสุกลแล้วก็คนอื่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเนี่ย
จะมาทำร้ายผมกลัวว่าผมจะไม่ปลอดภัย

บอกว่ามันเกิดเหตุการณ์ชกต่อยกันมาก่อน
เพราะว่านายอำนาจเขาขับรถตู้คันนี้เนี่ยแหละค่ะ

พอรถติดก็เลยเปิดไฟเลี้ยวจะเปลี่ยนเลน
แต่ทีนี้มันเสียจังหวะตอนจะเปลี่ยนเลนเนี่ย
ก็เลยไปชนนายสุกล

ตะโกนถามมาว่าขับรถยังไง

คือนายสุกลขับรถจักรยานยนต์มา
แล้วก็มีแฟนสาวซ้อนท้าย
พอมีเรื่องกันก็มีปากเสียงกันก่อน

แต่ทีนี้พอจังหวะที่นายอำนาจ

นายสุกลชี้แจงกลับเลย
บอกว่าไม่นะวันนั้นผมแค่ตะโกนบอกว่า

ที่ทั้งคู่มาเจอหน้ากันแล้วก็เล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ผมจะเปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลนเฉย
เพราะถนนวิทยุรถมันติดมาก
มันซิ่งไม่ได้อยู่แล้วครับผม
มันก็เป็นจังหวะรถเบนหัวออกมาอย่างนี้
น้องเขาก็อาจจะเสียจังหวะ

ตะโกนทักทายกันแล้ว

ไม่รู้นะได้ยินเขามาอะไรนะผมบอกนะระวังเพราะมัน

รถยังไงอะไรอย่างเงี้ย

คือนักข่าวเขาก็บอกว่าบรรยากาศ
จริงมันก็มีการเถียงกันนิดหน่อยค่ะ

หลังจากที่ทะเลาะกันแล้วก็จบอยากให้เลิกรากันไป

ไม่ได้ชนรถมอเตอร์ไซค์

ที่นายสุกลจอดขวางเอาไว้แค่นั้นเอง
นายอำนาจคนขับรถตู้เขาก็บอกเหตุผลแบบนี้

หลังจากที่มีปัญหากันรอบหนึ่งแล้ว
และเห็นทั้งนายสุกลขี่รถจักรยานยนต์ตาม
แล้วก็ยังมีรถจักรยานยนต์คันอื่นตามมาเป็นแก๊งเลย

ก็เลยกลัวผมกลัวครับผมเลยต้องหนี

แต่ก็หลังจากที่เกิดเหตุเขายอมรับในสิ่งที่ทำลงไป

เพราะว่าคลิปที่ออกไปเนี่ยมันรุนแรงเกินจริงนะคะ
จะไปแล้วผมจะหลบหนีแล้วเพราะว่า
เพราะว่าผมเห็นมาหลายคนแล้ว
เหมือนจะมาในความคิดของผมนะ
ผมก็ต้องเบี่ยงรถหลบออกไปผมไม่ได้ชน
ถ้าผมชนมันจะโดนเต็มหน้ารถเลย

ผมมองในตัวของผมนะก็กลัวเหมือนกัน
ผมกลัวครับมาลักษณะอย่างนั้น

โอเคครับผมคิดของผมว่าเจตนาคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับผม

ดูมันเหมือนทำให้ผมเป็นคนผิด

แล้วก็รับผิดชอบกันไปครับ

ช่วงที่น้าแซงรถฟอร์ดไปอะแล้วผมจะไปให้ให้น้าหยุดรถอะช่วงนั้นจำได้ไหมฮะ แล้วน้าผมเบี่ยงมาซ้ายเพื่อจะหนีน้าน้ายังจี้ตูดผมมาอีกแล้วจนแฟนผมร้องอะเอาคลิปไปดูดิคลิปผมแก เนี่ยแล้วน้าจี้ตูดมาเนี่ย ทั้งที่ ผมก็เจ็บอยู่ น้าจะ น้าจะให้ ผมตาย เลยเปล่าหรือว่ายังไง คลิปคลิปที่ ไม่ได้ขับรถแบบเสียงที่จะ หลีก แต่เสียง เสียงที่จะชน เสียง

เบรกน้าก็ต้องชนอยู่แล้ว ไม่ชนผมผมอยู่
ระยะที่ว่าผมขับรถผมอยู่ระยะ
ที่ผมเบรกได้ครับ ผมเชื่อเลยร้อยทั้งร้อยนะเบรกไม่ได้หรอก ถ้าผมชนถ้าผมชนน้องนะ ก็
ไม่ได้มานั่งคุยกัน อยู่เลย เพราะว่าถ้าถ้าชนได้คือชนไปแล้ว มีรถ น้าดูนะ น้าดูนะ เนี่ยนะรถผมขี่ตามเพื่อจะให้น้าเบรกเนี่ย แต่ช่วงจังหวะเนี้ย เนี่ยตอนเนี้ย

ตามผมอะ อ่าใช่ ผมกลัวมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคอยดู แล้วมากัน
คันมากเลยครับ ที่จะชนเนี่ยค่ะ กลัวแต่เลือกที่จะชนผมเนี่ยนะ ไม่ใช่ มาขับ

ซึ่งทางด้านนาย

กันกับนายอำนาจคนขับรถตู้เนี่ยก็รู้สึกสงสารนะคะ

กับนายสุกลเองก็เป็นคนขี้สงสารทีนี้ก็

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะยอมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้

เรียกไปเยอะแต่ทีนี้ด้วยความสงสารไงก็ลดให้
เรื่องของคดีตำรวจต้องแยกเป็นสองคดีนะ
คดีทำร้ายร่างกายและก็ทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็มีเรื่องของข้อหาพยายามฆ่าด้วย
คือเรื่องของพยายามฆ่าเนี่ยนะตำรวจบอกว่ามันไม่ได้เข้าข่าย
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุทางด้านผู้บาดเจ็บไม่ได้อยู่บนมอเตอร์ไซค์ไง

ตามกฎหมายแล้วมันไม่เข้าองค์ประกอบพยายามฆ่า
คือจะดำเนินคดีในข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ส่วนเรื่องของการทะเลาะวิวาดทำร้ายร่างกาย
นายสุกลบอกว่าผมจะไม่เดินทางไปแจ้งความ
เพราะว่าเขาทะเลาะกันในพื้นที่สอนอดินแดง

แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเมื่อสักครู่นี้
ตอนที่เขาอยู่ที่สอนอเนี่ยนะก็จับมือ
กันจับมือกันก็เคลียร์กันเคลียร์ใจกันไม่มีอะไรเกิดขึ้น

นักข่าวก็พยายามที่จะเจาะไมค์สัมภาษณ์ในอำนาจคนขับรถตู้นะ

วันนี้จบลงด้วยดีแล้วต้องรีบกลับไปทำงาน
ถ้าเกิดอยากรู้อะไรเนี่ยถามคู่กรณีหมายถึงถามนายสุกล

จับมือกันเรียบร้อยแล้วจบค่ะเรื่องนี้